ซึ่งหลังจากเสร็จภารกิจเยือนจีนแล้วนะครับ
จุดหมายต่อไปของประธานาธิบดีทรัมป์ก็คือเวียดนาม
เพื่อเข้าร่วมการประชุมกรอบความร่วมมือ
ทางเศรษฐกิจในเอเชียแปซิฟิกหรือว่าเอเป็กที่เมืองดานัง
ซึ่งก่อนที่จะเริ่มประชุมระดับผู้นำ

ในวันนี้ก็ได้มีการหารือกันในระดับรัฐมนตรี
ที่มีความชัดเจนมากขึ้นในหลายประเด็น
ไปติดตามจากคุณจอมพลดาวสุโขผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากเมืองดานังประเทศเวียดนามครับ
ครับและในวันนี้บรรดาผู้นำจากชาติสมาชิกเอเปก
ทยอยเดินทางถึงเมืองดานังประเทศเวียดนาม
เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อเข้าร่วมการประชุม
ระดับผู้นำเอเป็กที่กำลังจะเกิดขึ้น
ส่วนเนื้อหาสาระในการพูดคุยกันของผู้นำเอเปกนั้น
ก็มีความชัดเจนมากขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ
เพราะว่าการประชุมระดับเจ้าหน้าที่อาวุโส
รวมถึงการประชุมระดับรัฐมนตรีที่เกิดขึ้นในวันนี้
ก็มีประเด็นที่พ้อยออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเดินหน้าความร่วมมือข้ามพรมแดน
ปัญหาความมั่นคงทางอาหาร และปัญหาความเปลี่ยนแปลงทางสภาพอากาศ
จะหารือกันในครั้งนี้นะครับ
การประชุมที่งวดเข้ามาก็ทำให้มีความชัดเจน
ในการพูดคุยทวิภาคีของหลายชาติมากขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ
ล่าสุดมีรายงานมาว่านายโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐ
และนายวาลาดิเมียปูตินประธานาธิบดีรัสเซีย
แต่ก่อนที่เราจะลงรายละเอียดการพบกันทวิภาคีของสองผู้นำมหาอำนาจนะครับ
วันนี้รัฐมนตรีต่างประเทศเวียดนามแถลงข่าวถึงการประชุม
ยังสนใจการพัฒนาอย่างยั่งยืนและเข้าถึงทุกคน
และก็ยังกังวลต่อปัญหาความมั่นคงทางอาหารและความเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศ
โดยตลอดทั้งวันนี้ผู้นำหลายชาติทยอยเดินทางมาถึงแล้วนะครับ
เช่นนางแครี่แลมผู้ว่าการก่อฮ่องกง นางองซานซูจีที่ปรึกษาแห่งรัฐของพม่า
รวมไปถึงนายนาจิปราซักนายกรัฐมนตรีของมาเลเซีย
มีรายงานล่าสุดจากรัฐมนตรีต่างประเทศรัสเซียยืนยันนะครับว่า
นายโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีสหรัฐและนายวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำรัสเซีย
ซึ่งจะถือเป็นการพบกันครั้งที่สองหลังจากที่นายทรัมป์และนายปูติน
เคยพบกันระหว่างการประชุมกลุ่มประเทศเศรษฐกิจขนาดใหญ่
ขณะที่นายโรดิโกดูเตอร์เต้ประธานาธิบดีฟิลิปปินส์
ที่มาถึงเมืองดานังตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะครับ
หัวข้อการรวมกันทางเศรษฐกิจในระดับภูมิภาค บทเรียนจากอาเซียน
ย้ำว่าการพัฒนาทางเศรษฐกิจนั้นไม่ใช่การบริจาคนะครับ
แต่ต้องเป็นผลประโยชน์ที่ทุกฝ่ายเข้าถึง
แม้ว่าจะอยู่ในระดับล่างสุดก็ตาม
นายดูเตอร์เต้นั้นยังระบุผ่านเวทีนี้ด้วยนะครับว่า
ลิปปินส์จะร่วมมือไม่เฉพาะประเด็นเศรษฐกิจ
แต่ก็จะยังรวมถึงความพยายามให้โลกอยู่ในภาวะสงบสุขด้วยครับ

โกดูเตอร์เต้ประธานาธิบดีฟิลิปปินส์
ถือได้ว่าถูกจับตาจากหลายฝ่ายนะครับ
เพราะว่าก่อนหน้านี้เขาเป็นคนออกมาประกาศชัดเจนครับว่า
ซึ่งเวทีนี้ก็ถือได้ว่ามีสมาชิก
ที่เกี่ยวข้องกับปัญหาทะเลจีนใต้หลายชาตินะครับ
ทั้งจีนสหรัฐยังไม่รวมชาติสมาชิกอาเซียน
ที่เกี่ยวข้องกับประเด็นปัญหาทะเลจีนใต้โดยตรงอีกด้วย
ผมจอมพลดาวสุโขข่าวเทวรัฐทีวี
รายงานจากเมืองดานังประเทศเวียดนามครับ